สุดยอดเลยสำหรับน้องไอซ์เนี่ยนะคะแล้วก็ช่วงสุดท้ายวันนี้เราจะพาไปดูสถานที่เที่ยวสวยๆอีกหนึ่งแห่ง
หกสิบ องศา เดี๋ยวเดี๋ยวท่านี้คุณคุณ ไปดูวิวก่อน ไปดูวิวเนี่ย สามร้อยหกสิบ องศาจริงๆ แล้วก็น้ำเนี่ยใสมากสีเขียวมรกตเลย
ตอนนี้พื้นที่ในเกาะห้องแห่งนี้เขาถูกดูแลโดยหน่วยงานอุทยานแห่งชาติธานโบกขรณี
มีการวางแผนการควบคุมดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวพร้อมมากเลย
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่ทุกคนห้ามพลาดถ้าเกิดว่ามาที่จังหวัดกระบี่แห่งนี้นะคะ
แนะนำเลยว่าที่นี่เนี่ยสวยจริงๆไปเห็นกับตาของตัวเองแล้วจะรู้สึกว่าคุ้มค่าทะเลไทยทะเลใต้เนี่ยสวยงามมาก
แบบบอกด้วยปากเนี่ยอาจจะสัมผัสไม่ได้แต่ว่าให้ไปสัมผัสด้วยตาของคุณดีกว่า
โม้หน่อยแล้วกันเคยไปแล้วกระบี่ สนุกมากแล้วก็บรรยากาศนี่มีความเป็นธรรมชาติมากๆเพราะคนที่จังหวัดกระบี่เขาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ เป็นยังไง
อนุรักษ์เรื่องของความสะอาดสะอ้านเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่จังหวัดกระบีบอกเลยว่ายังสมบูรณ์มาก
ไปเที่ยวแล้วก็ดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติกันด้วยนะ
วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะส่งไลน์มาทักทายมาพูดคุยกันเยอะมากมีชมดิฉันด้วยอะรักนะทุกคน
เอาล่ะอยากให้น้องใบตองเขาร้องเพลงก็ชมเขาเยอะ
เอาล่ะหมดเวลาของตลอดข่าวสุดสัปดาห์แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับกับเราสองคนเพิ่มเติมคือคุณนิวนาวในตลอดข่าวเช้านี้แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของตลอดข่าวสุดสัปดาห์ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ